ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้กับคุณสุภาพคลี่ขจายแน่นอนครับ
หลายคนก็จับตามองถึงเรื่องของอนาคตของพักชาติไทยพัฒนา
วันที่ขาดเสาหลักของพักอย่างนายบรรหารศิลปอาชา
อนาคตของพักทิศทางของพักจะเป็นอย่างไร
โดยเฉพาะสนามเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต

ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ

ใช่ครับถึงแม้คุณกัญจนาศิลปะอาชา
และคนใกล้ตัวคุณบรรหาร
จะบอกว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะพูดกันถึงอนาคตของพรรคชาติไทยพัฒนา

ทันทีที่สิ้นคุณบรรหารศิลปอาชา
ก็ต้องมีคำถามจากคนในแวดวงการเมืองคอการเมืองคนที่ติดตามการเมืองว่า
อนาคตของพรรคชาติพัฒนาพรรคชาติไทยพัฒนา
หลังไม่มีคุณบรรหารจะเป็นยังไง
เราไปดูข้อมูลกันนิดหนึ่งเถอะครับว่า
ก่อนที่จะมีการยึดอำนาจเมื่อสองปีที่ผ่านมา
พรรคชาติไทยพัฒนาตอนนั้นมีสสอยู่ทั้งหมดสิบเก้าคนครับ
เป็นสอสอเขตสิบห้าคนเป็นสอสอบัญชีรายชื่อสี่คน
ถ้าไปไล่เดียงดูจังหวัด
ภาคกลางมีสสสุพรรณมีสี่คน
อ่างทองมีสองอุทัยมีหนึ่งนครปฐมมีหนึ่งคน
ราชบุรีมีหนึ่งคนปราจีนมีหนึ่งคน
ทางเหนือพิจิตรมีสองคนทางใต้สตูนมีหนึ่งคน
อีสาน อุบลมีหนึ่งคนคือคุณตุ่นตอนนี้เสียชีวิตแล้ว
ถ้าดูข้อมูลตามนี้และย้อนข้อมูลไกลไปกว่านี้หน่อย
จะเห็นว่าสอสอของพรรคชาติไทยเดิมที่ตอนนี้ชื่อว่าพรรคชาติไทยพัฒนานั้นเนี่ย
เป็นสอสอที่ยึดพื้นที่อยู่ในภาคกลางได้หลายจังหวัด
และเป็นสอสอที่เหนียวแน่นมาก
ประชาชนเลือกมาซ้ำแล้วซ้ำอีกเรียกว่าคนอื่นแทรกแซงเข้าไปทำอะไรลำบากครับ
เหตุผลเพราะว่า คุณบรรหารกำชับให้สอสอทุกคนต้องลงพื้นที่ทำพื้นที่

แต่ว่าเครื่องมือที่เป็นองค์ประกอบสำคัญ ที่ทำให้พรรคชาติไทยพัฒนา
ทำให้สสพรรคชาติไทยพัฒนา เข้าไปดูแลพัฒนาพื้นที่ได้ง่ายกว่าก็คือว่า
ในช่วงหลายปีหลังที่ผ่านมา พรรคชาติไทยพัฒนาเข้าไปบริหารกระทรวงเกษตร
อย่างต่อเนื่องมาหลายสมัยนะครับ
การที่เข้าไปควบคุมบริหารกระทรวงเกษตรแปลว่าได้ควบคุมเรื่องการพัฒนาพื้นที่การเกษตร
ได้ไปดูแลตัดสินใจควบคุมเรื่องน้ำเรื่องปัญหาชลประทาน
ซึ่งเป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านทั้งสิ้น
ฉะนั้นในช่วงระยะเวลาอันยาวนาน ชาวบ้านพอใจผลงานของสสพรรคชาติไทย
ที่กลายมาเป็นพรรคชาติไทยพัฒนา
วิเคราะห์อย่างนี้ก็เพื่อจะบอกว่า ถึงแม้ไม่มีคุณบรรหาร
ในทางการเมืองนั้นเชื่อว่าสอสอของพรรคชาติไทยพัฒนาเหล่านี้
จะเอาตัวเองเข้าสภาได้ไม่มีปัญหาครับเพราะพื้นฐานเดินนั้นแน่น
อันที่สองในช่วงเวลาที่ผ่านมาโดยบารมีของคุณบรรหาร
พรรคอื่นไม่อยากไปยุ่งกับพื้นที่ ที่พรรคชาติไทยพัฒนา ยึดครองเท่าไหร่หรอกครับ
คุณบรรหารมีบารมี ในช่วงเวลาก่อนโน้นหลายสมัยที่ผ่านมา
ปรากฏว่ามีสสมีประชาธิปัตย์มีพรรคเพื่อไทยต้องการจะไปลงพื้นที่
แต่ว่า คุณบรรหารก็มีบารมีเพียงพอที่จะพูดจากันว่านี่เป็นพื้นที่ของพรรคชาติไทยพัฒนา
อย่ามาแข่งกันให้ดูเดือด ต่างคนต่างเสียหายเปล่าๆ
ฉะนั้นเขาจะบายกันครับ โดยบารมีของคุณบรรหารนี่แหละสามารถพูดกันรู้เรื่อง
อันนี้คือเหตุผลหนึ่งที่จะฟันธงได้ว่า ถึงไม่มีคุณบรรหาร สสเหล่านี้ก็เอาตัวรอดและเข้ามาสภาได้
แต่ปัจจัยสำคัญก็คือว่า เมื่อไม่มีคุณบรรหาร ทุนทางการเมืองที่จะใส่ลงไปจะเป็นยังไง
นี่คือคำถามข้อใหญ่ เพราะว่าแน่นอนครับพรรคการเมืองในบ้านเรานั้นเนี่ย มีความจำเป็นจะต้องใช้เงินนอกเหนือมากกว่าที่กฎหมายกำหนด
อันนี้ก็รู้กันอยู่ ทั้งในยามเลือกตั้งทั้งในยามดูแลประชาชนทั้งในยามปกติและยามไม่ปกติ
เพราะยังอยู่ในอารมณ์โศกเศร้า
แต่ถ้ามาลองวิเคราะห์ดู อย่าลืมนะครับ ช่วงหลังๆเนี่ย คนที่เกี่ยวข้อง
คนที่เข้าไปร่วมมือกับพรรคชาติไทยพัฒนาโดยการเชิญชวนของคุณบรรหาร
มีคนที่เป็นเศรษฐีหลายคนนะครับ มีพ่อค้ามีนักธุรกิจที่มีเงินหนาหลายคน
คนเหล่านี้ถ้าจัดสรรปันส่วนกันได้จริง
เขาก็สามารถที่จะสนับสนุนทางการเงินให้กับพรรคชาติไทยพัฒนาได้ต่อ
อันที่สองต้องดูแลว่าต้องดูว่า สุดท้ายขึ้นมา รัฐธรรมนูญ จะเขียนออกมายังไง
สุดท้ายขึ้นมาเนี่ยเท่าที่เห็นในร่างเนี่ย มันจะเป็นปัจจัยว่า
จำเป็นต้องใช้เงินมากต้องใช้เงินน้อยมากน้อยแค่ไหน
ต้องดูที่ตัวรัฐมนูลด้วย ว่าถ้าเขตเล็ก จะเป็นยังไง
เขตใหญ่จะเป็นยังไงรวมเขตจะเป็นยังไง
ฉะนั้น อนาคต คำตัดสินของรัฐมนูลที่ว่าสุดท้ายออกมายังไง
มันจะโยงไปถึงว่า แต่ละพรรคการเมืองจำเป็นต้องใช้เงินมากน้อยแค่ไหน
ถ้าดูตามนี้ ดูสิ่งที่คุณกัญจนาศิลปอาชาพูดเมื่อสักครู่
ก็คือว่าจะสารต่องานการเมืองของพ่อต่อ
ก็แปลว่าพรรคชาติไทยพัฒนานั้นเดินหน้าต่อ
แต่ใครจะมาเป็นหัวเอออันนี้ต้องจัดสรรกันใหม่
เพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นเนี่ยใครจะนั่งอยู่ตรงไหน
ใครจะเป็นหัวหน้าพักใครจะเป็นเลขาพัก
ใครจะมีบทบาทสำคัญตรงไหน ขึ้นอยู่กับคุณบรรหารคนเดียว แต่ตอนนี้ไม่มีคุณบรรหารอยู่ องคพยพเหล่านี้ จะตกลงกันเองได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าลึกๆที่ล้อมตัวล้อมรอบตัวคุณบรรหารอยู่ก็มีขุนพลสำคัญสำคัญหลายคน
คุณธีระที่เห็นในจอตอนนี้
ซึ่งเป็นหัวหน้าพักก็เป็นคนหนึ่งที่

และนั่งเป็นหัวหน้าพักอยู่ตอนนี้ ปัญหาก็คือถ้าถ้าไม่
มีคุณบรรหารแล้ว คุณธีระยังจะนำพรรคอยู่ได้ไหม บทบาทของ
คุณกัญจนาบทบาทของคุณท็อปจะเป็นยังไงนี่คือเรื่องที่
จะต้องติดตามแต่ว่าที่บอกได้ชัดเจนก็คือว่าพักนี้ยัง
เดินไปได้ที่บอกได้ชัดเจนก็คือว่าสอสอของพักแต่ละคนใน
อดีต ไม่มีปัญหาเรื่องทำพื้นที่เพราะว่ายังเหนียวแน่นอยู่
ถัดมาก็คือเรื่องของคุณบรรหารกับสุพรรณบุรี ผู้ส่วนตัว
นิดเดียวครับผมรู้จักคุณบรรหารมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เข้ามา
เป็นประธานบริษัทหนังสือพิมพ์บ้านเมือง

ปีสองห้าหนึ่งแปดคุณบรรหารได้รับเชิญ
จากพลตำรวจเอกประมาณอดิเรกสาร
ให้ไปช่วยทำงานการเมืองของภักดิ์ชาติไทย

ก็เริ่มเลาะรั้วไปทางการเมือง
และเริ่มที่จะเป็นสสสุพรรณบุรี
ระยะเวลาไม่กี่ปีจากนั้นมา

เคยได้ฟังแนวคิดของคุณบรรหาร

จะพัฒนาจังหวัดสุพรรณบุรี

ในแง่ไหนอะไรกับไงก็ตามแต่เถอะครับ

แง่เดียวเท่านั้นล่ะคือเป็นนักพัฒนา

หลายคนที่อยู่ในจังหวัดสำคัญสำคัญ

ในการพัฒนาจังหวัดของตัวเองให้เจริญรุ่งเรือง

การที่จะพัฒนาจังหวัด

จะต้องเป็นเครือข่ายเดียวกันพูดกันรู้เรื่อง

จะต้องเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน

นายกอบจนายกอบต.

แล้วอยู่ในเครือข่ายคุณบรรหารทั้งสิ้น
ข้าราชการประจำใครไปเป็นผู้ว่าสุพรรณ
ก็ดูเหมือนว่าต้องได้ไฟเขียวจากคุณบรรหาร
ใครเป็นนายอำเภอก็ต้องปฏิบัติตามกลไกของผู้ว่า
ฉะนั้นช่วงหลายปีที่ผ่านมา

ร่วมกันพัฒนาเมืองสุพรรณ
ใต้สิ่งที่คุณบรรหารต้องการชี้แนะชี้นำ
คุณบรรหารทำหน้าที่คล้ายผู้จัดการจังหวัด
หรือทำหน้าที่คล้ายประธานจังหวัด
ก็คือว่าติดตามผลงานทุกฝ่ายอย่างใกล้ชิด
อันนี้เองครับที่ทำให้สุพรรณเจริญรุ่งเรือง
อาจารย์วิศนุเครืองามเล่าว่า

วันที่คุณบรรหาร ต้องไปถวายสัตว์
เป็นนายกรัฐมนตรี ก็ได้กราบบังคมทูล

ขอชี้แนะที่จะพัฒนาจังหวัดสุพรรณ
จังหวัดประเทศไทยเพราะไม่เคยเป็น

ในหลวงก็ตรัสบอกว่าคุณบรรหารทำกับจังหวัดสุพรรณยังไงให้ทำกั
ได้เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ปีกว่าอยู่ในความทรงจำของคนไทย
ผมถึงบอกว่า คนไทยจะคิดยังไงกับคุณบรรหาร
วิพากษ์วิจารณ์คุณบรรหารยังไงก็ว่าไปเถอะ
แต่สำหรับมองในแง่นักพัฒนา
คนเอาจริงเอาจังคนสุพรรณ
เขานึกถึงคุณบรรหารอยู่ตลอดเวลาครับคุณกอล์ฟคุณมิ้นครับ
ใช่ครับเป็นเสาหลักในการพัฒนาเมืองสุพรรณ
เป็นจังหวัดต้นแบบในการพัฒนาของประเทศเลยก็ว่าได้เหมือนกันนะครับ ใช่ครับ